ในการเลือกตั้งประธานธิบดีสหรัฐในครั้งนี้
มีปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ยังเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญนะครับ
ฮิลลารีคลินตันเชื่อในปัญหานี้

ยังมีทั้งคนที่เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ
บางคนบอกว่าไม่แน่ใจว่าผลที่เกิดขึ้น

เป็นเพราะอากาศเปลี่ยนหรือว่ามลพิษ
บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นรูปแบบการเปลี่ยนแปลง
ที่ต้องเกิดขึ้นกับโลกอยู่แล้ว
แต่ว่าสำหรับนักวิทยาศาสตร์ที่เก็บข้อมูล
ยืนยันนะครับว่าภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นแล้ว
และมันเป็นของจริงครับ
ปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
เป็นปัญหาสำคัญที่ผู้สมัครชิงตำแหน่ง

ต่างชูประเด็นนี้มาใช้ในการรณรงค์หาเสียง

ก็หยิบยกประเด็นนี้เข้าหารือ
เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน

ไดแอน โควาน นักชีววิทยาทางทะเล
ที่ศึกษาพฤติกรรมของ ล็อบสเตอร์

และประชากรสัตว์น้ำสายพันธุ์ต่าง
เป็นประจำทุกเดือนเดือนละหนึ่งสัปดาห์

ทำให้เธอได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมอย่างชัดเจน
เธอเล่าว่า เธอได้อ่านเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมาก่อน
แต่ก็รู้แค่ว่าจะทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น
แต่ตราบใดที่ยังไม่เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเธอโดยตรง
เธอก็ไม่เคยเข้าใจอยู่ดีว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศคืออะไร
จนกระทั่งเธอได้เห็นด้วยตาตัวเองว่ามันส่งผลกระทบกับอะไรบ้าง
สภาพน้ำทะเลที่เปลี่ยนไปได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตสัตว์น้ำ
และที่สำคัญยังส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของชาวประมงที่ออกจับ ล็อบสเตอร์ ด้วยเช่นกัน
จากที่เคยจับล็อบสเตอร์ได้ง่ายๆ แต่ตอนนี้กลับจับได้ยากมากขึ้น
ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น
เกิดจากปัญหาโลกร้อน หรือมลภาวะและสิ่งปฏิกูล
ที่ไหลมาจากท่อน้ำทิ้งในโรงงานผลิตยาที่ปล่อยของเสียออกมาอยู่ทุกวัน
จนเกิดคำถามว่า การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
บางครั้งก็อาจจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์
Uh, environment where climate change is now one of the most politically polarized issues. แอนโท นี เลสเซอ โรวิช ผู้อำนวยการการ สื่อ สา ร
ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในทุกวันนี้

และยังกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการแบ่งขั้วทางการเมือง

หรือประเด็นการแต่งงานระหว่างกลุ่มคนรักเพศเดียวกันด้วยซ้ำ
โดยพรรคเดโมแครตและนักวิทยาศาสตร์ชั้นแนวหน้าของสหรัฐ
ต่างก็ชี้ว่าปัญหาโลกร้อนนั้นเกิดจากการกระทำต่างๆของมนุษย์
กลับเห็นตามนายโดนัลด์ทรัมป์ที่ระบุว่า
เรื่องโลกร้อนเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงที่ถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้น
ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้หลักการทางด้านฟิสิกส์ เคมี

คำนวณซ้ำๆเพื่อยืนยันสมมติฐาน
โดยใช้สิ่งเหล่านี้คำนวณว่า
อุณหภูมิของโลกที่เพิ่มสูงขึ้นนั้น
เกิดจากพลังงานธรรมชาติมากน้อยเพียงใด
เพื่อเปรียบเทียบกับสาเหตุที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์
จนสุดท้ายได้ผลลัพธ์ออกมาว่า
มนุษย์คือตัวการหลักที่ทำให้สภาพอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลง
และเป็นปัจจัยที่ทำให้โลกร้อนขึ้น

โลกของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้น ศูนย์จุดสองห้า องศาเซลเซียส
และสูงขึ้นจนทำลายสถิติอุณหภูมิความร้อน
ที่ได้มีการจดบันทึกไว้ในทุกๆปี
ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน